เราอยากพาคุณผู้ชมไปดูสถานการณ์ล่าสุด
ที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กันหน่อยค่ะ
เพราะว่าฝนก็ยังคงตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็น้ำเข้าท่วมหลายจุดเลยนะคะ
เรื่องของการอบพยพผู้ป่วย
จากโรงพยาบาลบางสะพานมาที่โรงพยาบาลประจวบคิริขัน
คือก็ต้องเร่งอพยพผู้ป่วยหนักผู้ป่วยวิกฤต

แต่ทีนี้สิ่งที่ต้องเฝ้าระวังก็คือที่โรงพยาบาลบางสะพานเนี่ย
ยังมีผู้ป่วยอยู่ในโรงพยาบาลประมาณ ห้าสิบ คนนะคะ
ดังนั้นเดี๋ยวตอนนี้เราไปติดตามบรรยากาศล่าสุดกัน
จากคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ

พบว่ายังคงมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
โดยเฉพาะตรงจุดที่บริเวณที่น่าเป็นห่วงที่สุดตอนนี้
ก็คืออยู่ที่บริเวณบ้านม้าล้อก็คือตรงที่ผมยืนอยู่ขณะนี้นะครับ
พบว่าบริเวณพื้นผิวถนนที่จะเชื่อมไปยังอำเภอสะพานน้อยนั้น
มีน้ำท่วมขังสูงเฉลี่ยนะครับประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรนะครับเอ่อ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรนะครับ
รถยนต์ ทุกชนิดนั้นก็ยังคงสามารถผ่านไปได้นะครับ
โดยจะเห็นว่ามีรถจักรยานยนต์ติดอยู่ตรงบริเวณนั้นนะครับ
ซึ่งคาดว่าน่าจะ เครื่องน่าจะดับเพราะว่าน้ำกันก็ค่อนข้างที่จะมีระดับสูงอยู่ทีเดียวนะครับ
ขณะที่ในส่วนของความสูงเฉลี่ยในหมู่บ้านภายในหมู่ที่๑
ก็คือหมู่บ้านม้าล้อแล้วก็หมู่บ้านหมู่ที่สี่ของตำบลพงประสาทนะครับ
ก็คือพบว่าตอนนี้ระดับน้ำนั้นเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตรนะครับ
ส่วนโรงเรียนในพื้นที่หลายแห่งนะครับ
ได้มีการสั่งปิดการเรียนการสอนชั่วคราวนะครับ
เพื่อความปลอดภัยโดยเฉพาะโรงเรียนอนุบาลบางบางสะพานนะครับ
เพราะว่าน้ำได้ท่วมสูงเนื่องจากอยู่ติดกับคลองบางสะพานนะครับ
เราไปกันที่ภาพรวมของอำเภอบางสะพานนะครับ
หลายจุดยังคงมีน้ำท่วมขังขณะที่ก็ยังมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องจนถึงขณะนี้นะครับ
ส่วนบริเวณโรงพยาบาลบางสะพานล่าสุดที่อาคารอุบัติเหตุฉุกเฉิน
ระดับน้ำนั้นได้ลดลงแล้วนะครับ
แต่ขณะนี้ก็ยังไม่เปิดรับผู้ป่วยเพิ่มนะครับ
เปิดเพียงเฉพาะตึกหกเพราะยังมีน้ำท่วมขังอยู่ภายในตัวโรงพยาบาลอยู่
แล้วก็หลังโรงพยาบาลนั้นสูงเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรนะครับ
ขณะที่ระบบไฟฟ้าและประปาที่มีปัญหากระทบ
งานบริหารช่วงน้ำท่วมใหญ่เมื่อเดือนมกราคมปีที่แล้วนะครับ
ได้มีการปรับระบบใหม่หมดแล้วนะครับ
ทำให้น้ำท่วมขังทำให้น้ำท่วมขังในครั้งนี้เป็นการทดสอบระบบว่ามีประสิทธิภาพหรือไม่นะครับ
ซึ่งก็พบว่ายังไม่มีปัญหาไหนเกิดขึ้นนะครับ
ขณะที่นายแพทย์เชิดชัยชนะวัฒโธนะครับ
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางสะพานนั้นก็เปิดเผยว่าขณะนี้ได้จัดทีมแพทย์
พร้อมกับยาเวชภัณฑ์ต่างไปปฏิบัติหน้าที่ภาคสนาม

เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่โรงเรียนบางสะพานวิทยาครับ
ส่วนที่คลองบางสะพานนะครับ
ที่ผมยืนอยู่บริเวณนี้ก็พบว่าปริมาณน้ำนั้น
ค่อนข้างที่จะไหลเชี่ยวกรากแล้วก็น้ำนั้น สูงถึงกับติดท้องสะพานแล้วนะครับ

เตรียมที่จะอพยพไปอยู่ในพื้นที่ที่ทางอำเภอจัด
ให้นั่นก็คือที่โรงเรียนบางสะพานวิทยาซึ่งเป็นพื้นที่สูงครับ
แล้วก็จากที่ผมได้มีโอกาสได้พูดคุยกับนายอำเภอเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
ท่านก็บอกว่าแต่ สถานการณ์ในขณะนี้นะครับคาดว่าถ้ายังคงมีฝนตกลงมาแบบนี้
หรือว่ายังคงมีน้ำจากพื้นที่เทือกเขาไหลลงมาสมทบนั้น
ก็คาดว่าน่าจะใช้เวลาอีกประมาณสองวันสถานการณ์น่าจะคลี่คลาย
แต่ว่าระดับน้ำนั้นถ้าไม่มีฝนตกลงมาเพิ่ม
ก็คาดว่าภายใน สิบสอง ชั่วโมงนั้นก็จะเข้าสู่สภาวะปกติครับ
สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณสมศักดิ์ยังต้องใส่เสื้อกันฝน
รายงานแล้วก็ระดับน้ำก็ยังสูงอยู่หลายพื้นที่เลยนะคะ
ดูประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาเมื่อเช้าที่ออกมาตอนตีห้าเนี่ยนะคะ
ประกาศเรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากในบริเวณภาคใต้แล้วก็จะมีผลกระทบเนี่ยจนถึงวันนี้
ภาคใต้ทั้งฝั่งอันดามันแล้วก็ฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร
ในช่วงที่มีฝนตกหนักแล้วก็ขอให้ชาวเรืองดเดินเรือออกไปอีกหนึ่งวันด้วยนะคะ

ส่งมาเยอะนะคะส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของการส่งกำลังใจ
ให้กับพี่น้องประชาชนบางสะพานแล้วก็ผู้ที่อยู่ในพื้นที่ประสบเหตุนะคะ